ก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่งเขาไปถ่ายรูป
แต่ว่าสถานที่ที่เขาไปถ่ายรูปเนี่ยนะคะ
ถือว่าไม่เหมาะสมในหลายประการ

กลางแยกก็มีบนสะพานก็มี

มีแคปชั่นเขียนว่าหาที่นอนใหม่ให้ตัวเอง

ประตูท่าแพรบันไดวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ใช่ค่ะซึ่งนี่เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านรพัฒน์คำมาศ
เขาโพสต์รูปเหล่านี้เป็นรูปของตัวเอง
นอนหนุนหมอนห่มผ้าสบายใจเฉิบเลย
มีทั้งกลางทางม้าลายแยกรีนคำ
ฝั่งขาเข้าเมืองเชียงใหม่หน้าห้างสรรพสินค้าย่านถนนห้วยแก้ว
มีทั้งที่อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเขมสอนบอกไป
ก็คือที่บันไดทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพก็มี
ขวงประตูท่าแพ้ก็มีด้านหน้า

ผู้กำกับการกลุ่มงานจราจรจังหวัดเชียงใหม่บอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้ประสานไปยังอาจารย์ฝ่ายกิจการนักศึกษา

เพื่อจะให้นำนักศึกษาคนนี้มาพบด้วย

น้องไม่ได้มีความผิดทางกฎหมายนะคะ

หรือว่าไปด่าทอการทำงานของตำรวจจราจรเชียงใหม่แต่อย่างใด
คือมันไม่ได้ไปกระทบกับการทำงานของตำรวจจราจรแต่มันไม่เหมาะไง
ใช่ค่ะคือลักษณะของผลงานของเขาที่เขาทำออกมา
มันมีความเสียดสีเล็กน้อย
ประชดการจราจรที่แออัดและรถติดก็เลยหาที่นอนใหม่ให้ตัวเองซะเลย
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมาะสมทั้งเรื่องของสถานที่
เรื่องของเวลาเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่าง
รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีด้วย

อีกภาพหนึ่งนอนขวงประตูท่าแพร
อีกภาพก็ไปนอนอยู่บนบันไดวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
นักท่องเที่ยวหลายคนเขาก็มาเที่ยวกันที่นี่

นอนอยู่กลางถนนมีภาพรถวิ่งมาอยู่ด้วยเลย
คือถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเขาเห็นภาพแล้วเขาเห็นว่าเออแปลกดี
แล้วเขาถ่ายรูปเอากลับไปโดยที่เขาก็ไม่เข้าใจเจตนาไม่เข้าใจเหตุผล
มันก็อาจจะกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเชียงใหม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ตอนนี้ตำรวจเลยบอกว่าประสานอาจารย์เรียบร้อยแล้วว่าให้นำตัวมาเลย
เพราะต้องมาว่ากล่าวตักเตือนกันหน่อยในการถ่ายภาพส่งงานแบบนี้
ปรับเปลี่ยนหน่อยไม้ให้เหมาะสมต่อสถานที่
เพราะถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวอย่าง
นักศึกษาคนอื่นอาจจะเอาอย่างบ้าง
มีการถ่ายภาพให้แปลกมากขึ้นไปอีก
เขาก็เลยบอกว่าถือว่าเป็นมาตรการในการป้องปราม
ไม่ให้เกิดภาพที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ขึ้นมาอีกค่ะ
มีรถมาด้วยแล้วก็กำลังนอนอยู่แล้วจะยังไง

เป็นการเสียดสีในเรื่องของการจราจรที่มันติดขาด
ก็บอกว่าถ้ารถติดขนาดนั้นก็นอนกันกลางถนนเลยดีไหม

แต่ว่าทำจริงเป็นรูปธรรมก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่